เพราะว่าสิ่งต่างที่จะพูดต่อไปนี้ครับ
คุณน้ำแข็งและคุณบุ๊คครับ
จะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า

และมีเรื่องของผัดไทยชาม
บอกว่าเป็นสามรุ่นที่เชียงใหม่ด้วย

พูดถึงตัวนี้นะครับเอาตัวก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ก่อนนะครับ
เขาบอกว่าน้ำข้นรสชาติเข้ม
ที่เจ้าของร้านการันตีว่าอร้อยโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตะหนวดชามยักษ์
แถมยังท้ายพิสูจน์อีกต่างหากนะครับว่า
ถ้ากินหมดภายใน สิบ นาทีแถมเงินให้เลย ห้าร้อย
บาท ครับผม สิบนาทีเหรอ แล้วคือดูสิ
ลูกชิ้นเนี่ยคือนับไม่ถ้วนมันเยอะมากคุณ
เยอะโอ้น้ำนี่เข้มข้นเลยนะฮะ
ผมว่าต้องไปพิสูจน์แล้วล่ะครับผม ใช่ครับ ค่ะ
ร้านนี้มีเมนูทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะครับ
หากเป็นเมนูหมูพรีเมียมนะพรีเมียมนะ
โอ้โหมีเมนูหมูพรีเมียมด้วยนะฮะ ใช่ครับ
จะขายราคาที่ เจ็ดสิบ บาท มีเมนูยอดฮิตอย่างชุดตังเก ครับ
แล้วก็มีหมึกหอยแล้วก็มีหอยแมลงผู้นิวซีแลนด์นะครับ
รสชาติสะใจนักชิมเลยทีเดียว
เกาเหลาเนี่ยครับชุดนี้นะครับชุดนี้ชามใหญ่โตแยกเส้นใส่ลูกชิ้นหมูมากกว่าครึ่งกิโลกรัม ขายในราคาชุดละสามร้อยห้าสิบบาทกินกันได้ห้าคนอิ่มสบายๆแต่ทางร้านมีโปรโมชั่นทุกวันพุธและวันพฤหัสครับ ค่ะ
หัสบดีวันนี้แหละครับ แข่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือจัมโบ้หากมากันสามคนอย่างพวกเราสามคนนะครับ วันนี้ครับ
หมดภายในสิบนาทีจะได้กินฟรีและแถมให้เงินอีกห้าร้อยบาท
โอ้โ ห แม่ค้าใจป้ำเหลือเกิน อ๋อ คุณ ใช่ ไม่ แต่คือถ้วยอะ และ ดูสิครับ น้ำลายไหล
มันใหญ่มากจริงนะต้องใช้แบบ ทัพพีตักแบ่งอะ ครับ
ต้องตักแบ่งมาดูสิ เขามีข้อกำหนดไหมครับ?
ต้องกินกี่คนหรือคนเดียว สามคน สิบนาที สามคนครับ
ภายในสิบนาที ครับผมแต่ถ้ามาสองคนก็ได้นะครับ เนี่ยสามเราเนี่ยป่ะ
แต่มาสองคนเนี่ยให้บอกว่าเวลาสิบห้านาที ให้โอกาสเพิ่มนะครับ ครับ
เพื่อบวกใครที่ชอบกินเยอะและกินได้เร็วนะครับ
ถ้าคนเดียวล่ะฮะ ถ้าคนเดียวนะครับ ผมว่าน่าจะ
ยี่สิบนาทีนะครับต้องถามเจ้าของร้าน

นั่นคือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์
ไปต่อที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้านะครับครับ

มีมานานแล้วนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เก้าสิบปี
ซึ่งส่งต่อกันมาเป็นรุ่นที่สามแล้วครับ
นั่นคือร้านผัดไทยท่าแพร
คำว่าล้านนะครับไม่ใช่รอเรือนะครับล้านรอลิงนะครับ
ร้านผัดไทยอยู่ที่ซอยสิทธิวงศ์ตำบลศรีภูมิในเมืองเชียงใหม่นี่เองครับ
เป็นผัดไทยโบราณคงสูตรดั้งเดิมไม่เหมือนเดิมครับ
เครื่องปรุงรสนะครับมีแค่น้ำเกลือน้ำปลาตาพระ
ตาพระด้วยนะครับน้ำตาลใช้น้ำมันหมูเจียวใหม่ทุกวันแหละครับ
ใส่หมูบะช่อลงไปผัดกับเส้นและไข่
กินคู่กับมะม่วงเปรี้ยวซอยโอ้โหมะม่วงเปรี้ยวซอยนะครับ
แล้วก็ซอยไปเรื่อยๆนะครับผักกาดแก้วและกะหล่ำปลี มันไอ ค่ะ

ผัดไทยใส่มะม่วงเปรี้ยวซอยไม่ค่อยเจอนะ

ป้าติ๋มจินตนาพฤติการกิจและป้าติ่งกิจสนา
บุญรังศรีเจ้าของสูตรเด็ดรุ่นหลานบอกว่า
ผัดไทยท่าแพรมีจุดกำเนิดจากอาม่ากิมเตียง
ขายอยู่ใกล้ลานท่าแพรห่อละห้าสิบสตังค์
ปัจจุบันราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทครับ
ค่ะ ดูสิครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสามทุ่ม
ใช่ค่ะก็ร้านเนี่ยเดี๋ยวบอกพี่กัดกันหน่อยคุณผู้ชม
เข้าได้สองทางนะทางหนึ่งจะเข้าจากถนนช้างม่อย
มุ่งหน้ากาดหลวงเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสิทธิวงศ์ก็ได้
หรืออีกทางหนึ่งจะเข้าจากสะพานนครพิง
เข้าท้ายซอยสิทธิวงศ์ขับมาถึงที่ร้านที่ต้นซอย
ถ้าบอกแบบนี้บางคนบอกว่าโอ๊ยหาไม่เจอ
ไม่ใช่คนพื้นถิ่นที่เชียงใหม่แต่อยากไปกินเหลือเกิน

ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วโทรไปสอบถามทางจากป้าติ๋มได้เลย

หรือจะโทรหาป้าติ่งก็ได้นะคะ
เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า สี่
ก็ไปละหามาเจอก็นั่งสี่ล้อแดงก่ะ
นั่งสี่ล้อแดงบอกไปซอยสิทธิวงศ์
ก็ไปเจอร้านของป้าโอ้โหน่าจะไปลำปลาล่ำปลาเหลือนะฮะ
ขออนุญาตเช็ดลำลายด้วยนะครับเห็นสภาพ

ทำไมต้องเอาอะไรที่เป็นอาหารการกินมาล่อตาล่อใจมายั่วน้ำลายแต่เช้าเพราะอะไรคะพี่ทิศเป้ โอ้โห
ครั้งเราก็ต้องมีการที่จะเอ็กซ์ไซส์สายตา เพราะว่าเราต้องมองอ่าสิ่งที่อยู่เป็นภาพก่อน เอ็กซ์ไซส์สายตาหรือเอ็กซ์ไซส์ปากครับจะได้เคี้ยวนะ เพื่อจะได้ถ้าเคี้ยวสัมผัสทุกอย่างรูปรส